ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ใครมีเท่าไร มีเท่าไร สวัสดีครับ นี่ สามตัวมาเองเหรอฮะสวัสดีครับพี่ มิ้นพี่ก๊อฟ ครับผม
คือมีคำถามเพลงบอกว่าขอให้เจ้าภาพจงเจริญ

ไม่คือ footwork ต้องเข้ม แข็ง ใน
Footwork หนูเห็นแต่มือไหนพี่ footwork ให้หนูดูเร็ว
อารมณ์แบบนี้นะครับทั้งเจ้าภาพทั้งพนักงานทั้งเจ้านาย
ดีใจนะครับที่ได้โบนัสทุกคนนะครับ
ลูกน้องดีใจดีใจเจ้านายก็ดีใจอยู่แบบผูกพัน

เอาไปนะฮะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาพวงกุญแจไปก่อน

เย็นๆ อารมณ์แบบนี้แหละครับ ครับ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐ
แม่อารมณ์คุณมิ้นนะครับวันนี้นะครับ
ร่วมแจมเพราะว่าเป็นวันศุกร์
วันศุกร์สุดท้ายก่อนจะส่งปีใหม่

ต้องเพลินๆแบบนี้นะครับสีสันไทยรัฐนะครับ

เป็นเรื่องราวของการฉลองเฉลิม

แต่งตัวนะครับได้หน้า
แล้วลืมหลังจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ ตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้าแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เตรียมตัวออกไปทำงานทำงานหาเงินล่ะครับที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับการคบคนนะครับอย่าดูหน้าอย่างเดียวและก็อย่าดูแค่การแต่งตัวดูด้านหลังด้วยครับ
เพื่อความมั่นใจว่าเพื่อนเราเป็นอย่างไร

ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อย
อ้าวอ้าวอ้าวคุณพระ

ระวังนิดนะครับไม่ใช่พระกระโดดกำแพง
แต่นี่จะเป็นพระกระโดดเรือแล้วครับ
บางระจันคืนพระจันทร์
ลูกใครเนี่ยพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน
คอยดูนะอดไว้อดไว้
ถ้าหมาตัวเดียวนะแม่จะตะปบให้สยบอยู่แทบเท้า
แต่อย่างนี้ ไม่ให้เกียรติกันเลย
หมอครับผมดีใจครับหมอที่ได้เจอคุณหมอ
ผมขอกระโดดหลายรอบเลยนะ
ผมสงสัยว่าเจ้านายพาผมมาทำไม
ผมไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยครับ
เอ่อที่เจ้านายพามาก็คือโรคกระโดดบ่อยนี่แหละครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
แม่สุดยอดจริงนะครับโลกใหม่นะครับโลกหมากระโดดนะครับ
หมดเวลาแล้วครับกับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะครับ

ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กำลังใจพี่น้องนะครับ
เจอกันใหม่ปีหน้านะครับเจอกันเช้ากว่าเดิมนะครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐจะมาตีห้าครึ่งนะครับ
วันนี้ทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม